คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่ตำรวจภูทรเสม็จจังหวัดชมบุรี
ควบคุมตัวชายอายุห้าสิบปีไปสอบสวน
หลังจากเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือมีดไล่ฟันรถของชาวบ้าน

ควบคุมตัวชายอายุประมาณห้าสิบปีไปสอบสวน

หลังเกิดอาการคุ้มคลั่งถือมีดเดินไล่ฟันรถของชาวบ้าน
ภายในซอยห้วยกะปิ สิบสาม ตำบลห้วยกะปิที่อำเภอเมืองนะครับ
โดยนายอนุสรจันคล้ายขออภัยคล้ายจันทร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของรถกระบะ
ก็เล่าว่าขณะขับรถเข้ามาในซอย
เห็นชายคนดังกล่าวถือมีดเดินตรงมาที่รถ
จึงได้ขับถอยหนีแต่ก็ขับถอยไม่ทัน
ชายคนดังกล่าวปีนขึ้นหน้ารถเลยนะคุณหน้ากระโปรงรถ
ใช้เท้ากระทืบกระจกหน้ารถแล้วก็กระทืบหลังคาด้วยครับ
ผมขับเข้ามาเนี่ยครับแล้วผมก็จอด
พอจอดเนี่ยเขาก็ผมเห็นเขาอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้วสักพักนึงเขาก็ถอยถอยถอยมาเรื่อย

พักเดียวแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็มากระทืบกระจก
แล้วก็ขึ้นไปเหยียบหลังคาหัวรถ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่า
คนคนนี้เกิดอาการคุ้มคลั่งนะครับ
เกิดจากการเสพยาเสพติด

ได้เผารถจักรยานยนต์ของตัวเองไปแล้ว

ซึ่งหากพบมีอาการทางประสาท
จะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับ